ดูอีกหนึ่งปัญหาที่ต้องบอกว่าเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยังคงแก้กันไม่จบไม่สิ้นนะคะ
อุตส่าห์เลี่ยงแล้วนะบอกว่าพี่จอดเลยปากซอยไปนะ
จะได้ไม่ต้องเจอกับวินเจ้าถิ่น

ปรากฏว่าโดนวินเจ้าถิ่นนะคะไม่วาย
ขี่รถตามข่มขู่จนเธอรู้สึกกลัวมาก
ตัดสินใจถ่ายคลิปไว้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กัน
พี่มาวิ่งตามหนูแบบนี้หนูกลัวพี่

ผมไม่ได้ข่มขู่พี่ หนูออกมาวิ่งเรียกนอกวินพี่มาวิ่งตามหนูแบบเนี้ย

ทำให้ประชาชนเกิดความกลัวต่อของ
แล้วก็ถ้าเกิดรถล้มขึ้นมาพี่จะรับผิดชอบชีวิตกับเขาหนูกับเขาไหม
มึงอย่ามานะ
คือผู้หญิงเขายังซ้อนซ้อนท้ายแกรปอยู่เลยนะ

แล้วถามว่าพี่มาวิ่งตามหนูแบบนี้ได้ยังไง

คือพี่วินเบอร์หนึ่งหนึ่งสามคนนี้คือเป็นวินเจ้าถิ่น
ก็เหมือนแบบวิ่งตามอะค่ะทำท่าเหมือนจะหาเรื่อง
ซึ่งวินอีกคนนึงเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยที่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ย
เป็นวินอีกที่หนึ่งนะที่เจอเหตุการณ์พอดีก็เลยเข้ามาเหมือนเหมือนเข้ามาคุยให้พี่วิน
คนที่ไม่ได้สวมหมวกเนี่ยใจเย็นลงเหมือนเข้ามาแยกเข้ามาห้ามอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งวินคนนี้เขาก็บอกกับคนที่สวมหมวกกันน็อกนะบอกว่า
ผมไม่ได้ข่มขู่มีที่ไหนอะแต่ก็คือแบบลักษณะก็ดูมีอารมณ์ อืมนะคะ
คือเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะหญิงสาวคนนี้เขาก็นำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอามาโพสต์นะคะ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
หลังเรียกแกรปไบท์ไปเธอเนี่ยก็รออยู่นาน
ตัดสินใจเดินออกมารอหน้าปากซอยค่ะ
โดยให้แกรปจอดเลยปากซอยไปหน่อยเพื่อที่จะหลบวินแล้ว
แต่วินก็ยังเดินตามมาแล้วก็ใช้คำพูดข่มขู่ให้เธอเนี่ยลงจากรถ
เธอก็เลยบอกวินไปว่าสายแล้วอะพี่ขอไปเถอะ
แต่ว่าวินกลับสวนกลับมาว่านั่นมันเรื่องของคุณนะก็บอกมาแบบนี้
เธอยอมรับว่าการเรียกแกรปไบค์ผิดกฎหมาย
เลยเลี่ยงให้แกรปเนี่ยไปจอดไกลๆไม่ได้มาจอดตรงวินแล้วอะค่ะ
เมื่อสักครู่ในโพสต์เธอก็บอกว่าจริงปกติถ้าเรียกไป
ไปสยงสยามอะไรอย่างนี้ใกล้ๆอะเธอก็ใช้วินปกตินะ ค่ะ
แต่ว่าจากตรงที่เธออยู่ไปที่ออฟฟิศเนี่ย
เธอบอกว่าราคาแกรปกับราคาวินมันต่างกันลิบลับ
คือบอกว่าขอเก็บเงินไปกินข้าวได้ไหมช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
เออมันก็กลายเป็นทางเลือกไปนะคะ
ค่ะอะทีนี้เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นที่ปากซอยเพชรบุรีห้า

แต่ว่าลงไปแล้วก็ไม่ได้เจอพี่วินเบอร์หนึ่งหนึ่งสามคนนี้นะคะ
ก็พยายามจะติดต่อแหละเพราะว่าเราก็อยากฟังเรื่องราวจากอีกฝ่ายหนึ่งด้วย

ก็บอกแค่ว่าจริงแล้วที่เดินเข้าไปตั้งใจจะไปเตือนว่าอย่า
รับผู้โดยสารหน้าวินเพราะว่าวินมีสมาชิกกว่าสี่สิบคัน
กว่าวินจะได้เงินแต่ละบาทต้องออกรถตามคิว
คือต้องมันมีกฎมีระเบียบมีขั้นตอนเยอะแยะมากมาย
เขาจะได้ผู้โดยสารแต่ละคนได้เงินแต่ละบาท
แกรปเหมือนตายอยู่อยู่มาจากไหนไม่รู้
ก็เหมือนมาคว้าผู้โดยสารของเขาไปแบบนี้
มันเหมือนเป็นการตัดหน้ากันก็เลยอยากจะเข้าไปเตือน
แต่ว่าพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ
ส่วนใหญ่คนก็เข้ามาตำหนิวินจักรยานยนต์นั่นแหละว่า
ทำไมทำตัวเป็นอันทภาณแบบนี้ทำไมต้องทำตัวนักเลงแบบนี้
หรืออะไรแบบนี้คืออันนี้มันเป็นปัญหาที่มันก็ต้องแก้นะคะ
ว่าตกลงแล้วเราเราจะทำยังไงกับ
หนึ่งหนึ่งเลยคือการให้บริการของวินเอง
ความทั่วถึงมารยาทในการให้บริการ

แล้วทางออกของ Grab เนี่ยจะเป็นแบบไหนจะเป็นอย่างไร
นี่จริงนโยบายหลายพักเขาก็บอกจะทำให้ถูกกฎหมาย
ถ้ามีการจัดระเบียบให้ให้เดินคู่ขนานไปด้วยกันได้
แบบไม่มีปัญหาแล้วก็ภาพความรุนแรงออกแบบนี้ออกมา
นี่คงจะช่วยให้เราผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยอุ่นใจมากขึ้นนะคะ